พระเอกฉายาสามีแห่งชาติ

หลังจากที่สาวเอสเตอร์เขาเปิดใจหวานใจ

หนุ่มช้อนล่ะ แล้วคนเก่าอย่างฉันจะทำยังไง
ฝากความยินดีกับคนของเธอหรือเปล่า

แหมอยากจะร้องเพลงเหลือเกิน
คุณต้องบอกเลยว่าเกือบจะเป็นประเด็นดราม่า

พร้อมใจกันโพสต์ภาพคู่ค่ะคุณ
แล้วก็ติดแฮชแท็กหากัน

ตะกี้ภาพเดียวนะอันนี้ภาพคู่

ฝ่ายชายก็ร่ายยาวแสดงความยินดี
ยังน้องสาวคนสนิทโดยทิ้งท้ายประโยค

เย่ ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงคุณนี่รัก

นี่แหละคุณด้วยข้อความแบบสั้นแค่นี้
ก็ทำเอาหลายคนคาดเดาไปต่างนานาว่า
มันเป็นอารมณ์ตัดเพาะของหนุ่มช้อน
ที่แบบอกหักอยู่หรือเปล่า

สนิทสนมกับพระเอกวิกพระราม๔

เป็นความสุขของกันและกัน
เออล่าสุดหนุ่มช้อนก็ได้เปิดใจว่า

ให้กับฝ่ายหญิงไม่ได้เจาะจงเพียงเรื่องหัวใจเท่านั้น

ว่าตอนนี้หนุ่มช้อนโสดจ้า

ส่วนใหญ่ยินดีเรื่องชีวิตทั้งหมดแหละครับ

แน่นอนครับมารับงานนี้คืออยากอยากเจออยู่แล้ว
อย่าเข้าใจผิดว่าแบบดราม่าโศกเศร้านอน

เรื่องส่วนตัวเขาน้องเขาจะพบเจอ

เราห้ามกันไม่ได้หรอกครับเรื่องชีวิตส่วนตัว

หรือผมจะไม่มีหรือผมจะอยู่บ้าน
ก็ห้ามไม่ได้แต่ผมว่าไม่มีผลกระทบงาน

เขาเข้าใจในชีวิตส่วนตัวและชีวิตจริงของเรา
โสดครับผม โสดเหมือนเดิมครับ

ก็โอเคแล้วผมรู้สึกว่า

นะครับเหงาครับแต่โชคดีมีเพื่อนเยอะ

เหงาแต่ว่าก็พบปะเพื่อนฝูงได้นะจ๊ะ

เขาก็เคยมีความรู้สึกดีบางอย่าง

แต่ว่าเคมีของเขาทั้งคู่มันแบบกันอะ
ฉันรำคาญในความที่คุณหาคำมาอธิบายไม่ได้

ว่าคุณผู้ชมเข้าใจเห็นไหมคุณยังเข้าใจเลย